กับครูเพลงชื่อดังครูชนละทีทานทอง
ปีแล้วปีนี้แต่ไม่ใช่ปัญหาในการมีรักครั้งใหม่

โอ้โหคือภรรยาเก่าเนี่ยก็มีอยู่แล้ว
อย่าเรียกว่าภรรยาเก่าเพราะยังไม่ได้ฟ้องหย่านะ

ก็ข่าวดังขึ้นหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐของเราค่ะ

แล้วก็ยังเป็นศิลปินแห่งชาติด้วยค่ะ

เห็นว่าแกเนี่ยเตรียมจะฟ้องหย่าภรรยานะฮะอยู่กินกันมาสามสิบเอ็ดปีนะฮะ
ให้เหตุผลบอกว่าโอ้โหทนพฤติกรรม
หึงหวงอย่างหนักไม่ไหวแล้ว
ถูกทำร้ายร่างกายก็โดนมาแล้วค่ะ

โดนเอาพูดตรงโดนเมียทำร้ายมาเนี่ย
เลือดอาบทั้งตัวก็มีมาแล้วค่ะ
เห็นว่ามีกำหนดเดินทางไปสารสิบมิถุนายนนี้นะคะ
แล้วก็ที่ต้องฮือฮาหนักเข้าไปอีก

ว่าที่เมียคนใหม่รุ่นหลาน

ก็คือคุณสกุลนัทธิดาหรือว่าคุณเกด
แจ้งประสงค์อายุปีนี้ยี่สิบเก้าปีเท่านั้น

วกลบกันเองเห็นว่าห่างประมาณห้าสิบสี่ปี
ขณะเดียวกันที่คุณเกดแฟนสาวคนปัจจุบันตอนนี้นะคะ

ไม่ได้เข้ามาปอกลอกคุณครูนะฮะ

มีธุรกิจร้านทองกับน้องสาว
ชงอาชีพก็มีเลี้ยงตัวเองได้
การที่เธอได้เข้ามาในชีวิตครูได้มาดูแลเนี่ย
เป็นความใกล้ชิดก็เลยเกิดเป็นความรักนั่นเอง

พร้อมจะแต่งงานกับครูทันที
หากว่าเรื่องกับภรรยาเก่ามันจบมันเคลียร์กันลงตัว
ส่วนทางด้านเมียเขานะ
ครูปุ้มทองมาอายุห้าสิบเอ็ดปีค่ะ

อยู่กินกันมากับครูชนละทีนี่นะยี่สิบแปดปี
ครูชนละทีเป็นคนที่ทิ้งเขาไปมีผู้หญิงคนอื่น
มาปีกว่าแล้วพูดง่ายเป็นคนนอกใจว่าอย่างนั้นเถอะนะคะ
เหตุการณ์ทั้งหมดพร้อมจะแถลงข่าวให้สังคมทราบความจริงเหมือนกัน

ที่บอกว่าทำร้ายร่างกายสามีนะฮะ
ไปต่อกันอีกหนึ่งครอบครัวดีกว่า

ครอบครัวนี้ก็คดีความติดติดกันอยู่เหมือนกันค่ะ
อดีตคู่สามีภรรยาคุณตายชุติมาแล้วก็คุณทิมพิธา

คดีก่อนหน้านี้เนี่ยฝ่ายชายเป็นฝ่ายยื่นฟ้องใช่ไหมคะ

ถอนฟ้องอดีตภรรยานั่นเอง

ล่าสุดหลายล่าสุดซะเหลือเกินโอ้โห
ติดต่อไปยังอาจารย์ปรีชาณเชียงใหม่นะก็เป็นทนายความของคุณตาย อืม
ก็บอกว่าจะมีการถอนฟ้องจริงหรือเปล่า
เดี๋ยวก็ได้รับคำตอบกันเห็นบอกว่ายังได้ข้อมูลคือป้อนให้ไม่ได้ตอนนี้
เดี๋ยวมันจะมีผลทางรูปคดีนั่นเองก็ต้องเช็คกับทางศาลก่อน
แต่ณตอนนี้เขาบอกว่ายังติดวันหยุดยาว
เรื่องต้นก็คิดว่าคู่กรณีน่าจะถอนฟ้องจริงค่ะ
เพราะว่าข้อมูลที่มีมันไม่ตรงกันแล้ว
ทั้งเรื่องข้อกล่าวหาว่าคุณตายเองคบชู้ทอดทิ้งลูกนะฮะ
รวมไปถึงสาเหตุที่ออกมาทำงานนอกบ้าน
เดี๋ยวไปฟังสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์นะทนายปรีชาจากเชียงใหม่กันหน่อยค่ะ
รู้จักเพื่อนของคุณตายที่เขาอ้างว่าเป็นทอมเป็นอะไรเงี้ย

มันมีเหตุห้องใหญ่แล้วได้เหตุเหตุที่ว่าเขาไม่ดูแลลูก

แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เท่าที่ ข้อเท็จจริงที่เห็นก็คือ
เขาไม่ได้เลี้ยงดูคุณตายมาประมาณก่อนที่เขาจะฟ้องหย่าประมาณอยู่สองปี
จนคุณตายต้องออกมาทำงานนะครับ
เอาเหอะถ้าเกิดว่าถอนฟ้องก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่จะเกิดขึ้นนะคะ
ก็เป็นกำลังใจให้ละกันสำหรับของครอบครัวคุณตายแล้วก็ คุณทีม ค่ะ
ส่วนอาจารย์ชนละทีเนี่ยดิฉันอยากรอฟังตั้งโต๊ะแถลงข่าวอีกครั้ง
ทั้งภรรยาเก่าว่าที่ภรรยาใหม่แล้วก็อาจารย์นะคะ
ยังไงก็เชิญค่ะโต๊ะยาวไมค์พร้อมทุกช่องแน่นอนนะคะ